มาดูอีกหนึ่งตาค่ะอายุเกือบแปดสิบปีแล้ว
ไปบวชพรามมีกำหนดบวชพรามเนี่ยเจ็ดวันสัปดาห์หนึ่ง
ลูกสาวลูกเขยก็พามาบวชที่วัดเลยนะ
ปรากฏเวลาผ่านไปครบอาทิตย์ก็แล้ว

ลูกสาวกับลูกเขยเนี่ยยังไม่ได้มารับคุณตากลับบ้านเลย
จนทำให้คนที่เขาไปบวชด้วยกันเขาโพสต์เฟซบุ๊กเลยนะ
คือโพสต์ตามหาแบบนี้ค่ะ
คือหวังว่าถ้าเกิดว่าลูกสาวรวมถึงลูกเขยได้ดูอยู่
จะได้มารับคุณตากลับบ้าน
เจ้าของเฟซบุ๊คที่เขาโพสต์เนี่ยใช้ชื่อว่าอามอาม
เรื่องราวเป็นเรื่องของคุณตาวัยเจ็ดสิบแปดปี
คือไปบวชพรามที่วัดต้นสนที่ตำบลตลาดหลวง

กำหนดระยะเวลาก็คือ เจ็ด วัน
พอผ่านไปหนึ่งเดือนลูกสาวลูกเขยยังไม่มารับ
โทรศัพท์ไปก็ติดต่อไม่ได้
คิดว่าอาจจะถูกบล็อกเบอร์ไปแล้วนะคะ ครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวค่ะก็เลยไปหาคุณตาเลย
คุณตาเนี่ยคือนายบุญเชิดบัวลอย
เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าตาเนี่ยนะ
อยู่ที่อำเภอบางพลีสมุทรประการ
แล้วก่อนหน้านี้ก็ไปเช่าที่ของเจ้าของที่เขาเนี่ย

ให้เจ้าของที่เขารื้อบ้านไปเพราะว่าไม่ได้เช่าต่อ
ดังนั้นทุกวันนี้คุณตาไม่มีบ้านพักนะคะคุณผู้ชม
แล้วถามว่าอ้าวแล้วคุณตาไปอยู่ไหนล่ะ
คุณตาบอกว่าก็อาศัยบ้านเพื่อนฝูงอยู่
ทีนี้ย้อนกลับไปคือให้ลูกสาวกับลูกเขยมาส่ง
เพราะว่าคุณตาอยากจะบวชพราม
เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแม่ของคุณตา
ที่วัดต้นสนเขาจัดบวชพรามเป็นเวลาเจ็ดวัน
ทีนี้พอมาส่งปั๊บก็กลับไป
เวลาผ่านพ้นไปหลังจากที่คุณตาศึกแล้ว
ก็ยังไม่มีใครมารับกลับบ้าน
โทรศัพท์ไปแล้วก็ติดต่อไม่ได้
ทีนี้ก็เลยไหว้วาน
ให้คนที่มาบวชพรามด้วยกันคือนายกรอบเกียรติเนี่ย

ปรากฏว่าโทรไปติดด้วยนะคุณภาคภูมิ
แต่ไม่มีคนรับสายเลยนะคะ
คุณตาบอกว่าตอนนี้คิดถึงลูกคิดถึงหลาน

แต่ก็ไม่รู้จะกลับยังไงฟังคุณตานะคะ ผมก็อยาก จะกลับเหมือนกัน ก็จะไปเนี่ยศรีราชา ที่บ้านผมเขาเริ่มหมดแล้วครับ เจ้าของที่ให้เราไม่เช่าเขา เจ้าของที่เขาก็มาว่ามาเอาใช่ไหม
ที่เดิมก่อนที่จะมาบวชถือศิลป์ที่วัดนี่

ใช่ค่ะเพราะว่าไม่ได้มารับคุณตา

เป็นคนที่โพสต์เฟซบุ๊ก
แล้วก็เป็นคนที่มาบวชพรามด้วยกันเหมือนกัน
คือคุณกรอบเกียรติเนี่ยนะคะเขามาบวชทุกปีนะ
คราวนี้มาตั้งแต่ช่วงสงกรานนะคะสิบสามเมษา
พอมาปั๊บก็เจอคุณตาบวชอยู่ก่อนแล้ว
ทีนี้ก็พูดคุยกันเหมือนกับเป็นเพื่อนต่างวัย
แล้วก็ถามว่าที่คุณตามาบวชมันบวชเจ็ดวัน
แต่ทำไมเป็นเดือนแล้วยังไม่มีใครมารับ

คืออยากที่จะให้ทั้งลูกสาวและลูกเขย
เดินทางมารับคุณตากลับบ้านค่ะ
ผมมาโบสตั้งแต่วันที่สามนะครับผมไอ
บวชช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับบวชพราหมณ์ มาไม่ได้บนไว้หรอกครับ

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็มีการโพสต์ไป

เพื่อตามหาทั้งลูกสาวแล้วก็ลูกเขยให้เจอ
ส่วนพระเพลินสวมมะลิโชติธรรมโมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดต้นสน

บอกว่าวัดเองไม่ได้ทราบเรื่องเลย
ว่าลูกสาวลูกเขยมาส่งเพื่อบวชแล้วก็ไม่ได้มารับ
แต่ยังไงก็ตามนะถ้าเกิดถึงตอนนี้แล้ว

วัดก็ยินดีที่จะให้คุณตาอยู่ที่วัดต่อ
แล้วรองผู้ช่วยเจ้าอาวาสเนี่ยก็
เตือนด้วยนะคะฝากไปถึงลูกหลาน
ว่าอยากให้ดูแลเอาใจใส่ให้ดี
ถ้าเกิดว่าพ่อแม่บุพการีจะเดินทางมาปฏิบัติธรรม
ความประสงค์ก็คือจะหาความสงบสุขในวัด
แต่ยังไงก็ตามถ้าเกิดว่าลูกหลานมาส่งแล้ว
ก็ควรที่จะมาดูแลอย่าปล่อยให้ผู้สูงอายุรู้สึกเหงา
เนื่องจากลูกไม่มาสนใจแล้วก็ไม่อยากให้มาปล่อยทิ้งไว้แบบนี้
ถือว่าการกระทำแบบนี้เป็นสิ่งไม่ถูกต้องนะคะ